ติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
คือตอนนี้นะครับสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ
แม้ว่าฝนจะถล่มมาหนักตั้งแต่คืนวันเสาร์นะครับ
เพราะว่าตอนนี้น้ำในแม่น้ำป่าศักมันยังเพิ่มสูงขึ้น
อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ท้นตะลิ่งเข้าชุมชนที่ติดแม่น้ำแล้วเห็นไหม
เห็นไหมนะครับเข้ามาในชุมชนแล้ว

โอ้โหเป็นนะฮะมองไม่รู้แล้วว่าตรงไหนถนนตรงไหนแม่น้ำอะ
นี่ครับ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เทศบาลเมืองหล่มศัก
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับน้ำป่ายังไหลหลากลงสู่แม่น้ำป่าศักครับ
ทำให้แม่น้ำป่าศักดิ์ตอนนี้เอ่อท้นตะหลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ที่อยู่สองฝั่ง ยี่สิบสี่ หมู่บ้านนะครับ ยี่สิบสี่ หมู่บ้านขึ้นไป
ตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ทำให้ประชาชนอยู่อย่างยากลำบาก
บ้านเรือประชาชนที่ประสบภัยประมาณ หนึ่งพัน ครัวเรือน
บางพื้นที่ต้องอบพยพไปอยู่ที่อื่น บางคนเป็นห่วงทรัพย์สิน
มี กิจการ มีร้านค้าเจ้าหน้าที่ให้ออกก็ขอร้องเจ้าหน้าที่บอก ที่เหลือผมจัดการ อย่างตรงนั้น
ขอนอนอยู่เฝ้าทรัพย์สินหน่อยแล้วกันนะนะครับเดี๋ยวมันจะหาย
ขออยู่จนกว่าน้ำจะลดฮะ ส่วนถนนบางจุดยังสัญจรได้ปกติ
บางจุดชาวบ้านต้องเดินเท้าหรือพายเรือเท่านั้น
เนื่องจากระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรนะครับ
ขณะที่คลองป่าศักดิ์มีการปักธงแดงเตือนภัย
เตือนภัยว่าระดับน้ำมันวิกฤตนะครับ
ฝ่ายปกครองอำเภอหล่มศักดิ์เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อาสาสมัครกู้ภัย นะครับเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
ถูกน้ำท่วมสูงรวมถึงการขนย้ายเข้าของเครื่องใช้ต่าง
หนีน้ำขึ้นที่สูงครับเนื่องจากปริมาณน้ำทางตอนเหนือยังไหลลงมา
สมทบอย่างต่อเนื่องครับที่ผมบอกว่ายังน่าเป็นห่วงคือตรงนี้แหละฮะ
ขณะนี้นะครับบางพื้นที่เริ่มนะครับน้ำไหลลงท่อระบายน้ำมันไปตามท่อแล้วครับ
บางพื้นที่ยังคงท่วมหนัก ถ้าไม่มีฝนตกถ้านะโอ้โหแต่โอกาสฝนตก
มีมากเหลือเกินครับจากคำพยากรณ์ คาดว่าถ้าฝนไม่ตกนะ
สถานการณ์อุทกภัยเนี่ยมันอาจจะเบาลงน้ำอาจจะลดลงบ้าง
ก็ภาวนาให้ฝนไม่ตกก็แล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นครับ